สมุทรสาครแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวเสียชีวิตแปลกประหลาด
เพราะว่าสามีของแม่ค้าคนนี้ให้ข้อมูลบอกว่า
ภรรยาปวดท้องถ่ายหนักหลังจากที่นั่งดื่มเหล้าด้วยกัน
และภรรยาก็เลยไปคร่อมตรงท่อเพื่อจะขับถ่าย
และสักพักเสียหลักฮะนี่ มุดหัวทิ่มลงไป
หัวทิ้มลงไปในท่อจมลงไปในเลนในท่อนั่นแหละครับ
ตัวสามีบอกว่าพยายามที่จะดึงภรรยาขึ้นมา
แต่ดึงไม่ไหวเพราะภรรยารูปร่างใหญ่
ก็เลยต้องเรียกคนมาช่วยสุดท้ายเรียกคนมาช่วย
แต่ไม่ทันการนะครับเพราะว่าฝ่ายหญิงคนนี้
เสียชีวิตแล้วในสภาพโอ้โหคุณ
เนื้อตัวเลอะเลนเลอะโครนในท่อเต็มไปหมดเลยนะครับ
แต่ทีนี้คุณมันมีข้อพิรุธหลายอย่าง
ที่ทั้งพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ตรงนี้ในพื้นที่ตรงนี้แล้วก็ตำรวจ
ตั้งข้อสังเกตคำให้การของฝ่ายสามี
เล่าถึงเหตุการณ์ก่อนครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่ง
ภายในตลาดแห่งหนึ่งหมู่สี่ตำบลแครราย
ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะครับ

ความกว้างของซอกนี้ประมาณหนึ่งเมตร
พบร่างของนางสาวกระต่ายจันทบุรีอายุ สี่สิบเอ็ด ปีเสียชีวิต
เสียชีวิตอยู่บริเวณท่อระบายน้ำ
ขนาดของท่อหกสิบคูณหกสิบเซนติเมตร

เปื้อนดินโครนเปื้อนเลนในท่อทั้งตัวเลย
ที่เกิดเหตุยังพบนายสนั่นประชุมรักอายุ สามสิบสี่ ปี
เป็นสามีของผู้เสียชีวิตสภาพก็มึนเมานะครับ
เนื้อตัวก็เปลือเปื้อนดินเลน

ก่อนเกิดเหตุเขากับเมียนั่งดื่มกินเบียร์กัน
สักพักเมียบอกว่าปวดปัสสาวะอยากจะขับถ่าย
ทีนี้ก็เลยไปนั่งปัสสาวะตรงปากท่อระบายน้ำที่เกิดเหตุ
แล้วก็กำลังนั่งปัสสาวะอยู่ดีนะครับ

จนสำลักดินเลนที่อยู่ในท่อ
และเมียก็หมดสติไป ร่างก็ค่อยไหลลงไปในท่อ
ตัวของนายสนั่นเองก็พยายามจะดึงร่างขึ้นมา

เพราะเมียตัวใหญ่ก็เลยได้แต่ตะโกนเรียกให้คนมาช่วยนะ
ตอนแรกไม่มีใครมาช่วยเลยสักพักหนึ่ง
ก็มีพ่อค้าแม่ค้ามีพลเมืองดีมา สี่ถึงห้า คน

แต่ร่างของเมียจมอยู่ในเลนในท่อนานถึงยี่สิบนาที

เขาบอกว่ามันมีข้อน่าสงสัยนะ
มีสิ่งที่คาใจคือท่อมันก็ขนาดกว้างไม่มาก

ไม่น่าจะตกลงไปเกือบครึ่งตัวได้
แล้วก็ตอนที่ไปช่วยนะพบว่าหัวทิ้มลงไป
ทั้งที่จริงแล้วตรงนี้
มันมีร้านขายข้าวเหนียวมะม่วง

มันวางขวางท่ออยู่
เวลาจะเข้าไปนั่งตรงท่อเนี่ย
ตามที่คำให้การของสามีผู้ตายเนี่ย
บอกว่าภรรยาเนี่ยปวดปัสสาวะแล้วก็ไปนั่งคล่อมเนี่ย
มันเหมือนต้องลากรถเข็นออกมาก่อน

เข็นมันอยู่แถวนี้เลยนะครับ
แต่ทีนี้กว่าจะดึงรถเข็นออกมาข้างนอกซอยนี้ได้
เพราะเขาไปจอดเก็บไว้ไม่ได้ค้าขายใช่ไหม
กว่าจะช่วยเหลือกันดึงร่างของผู้หญิงคนนี้ขึ้นมา

แล้วก็ยังมีคนในระแวกที่เกิดเหตุบอกว่า
เห็นผัวเมียคู่นี้มีปากเสียงกันก่อน
แต่ไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
มันจะเป็นปมเหตุให้เกิดการฆ่ากันอะไรหรือเปล่า

นิดเดียวเอง ผมอยู่ที่วัด นี่แล้ว คุณลุงไก่เขาโทรมาตาม เออผมก็ไปดูว่า ไม่ตอนนั้นเบิร์ตอยู่ไหนฮะ อยู่ บ้าน ใช่ บ้าน โอ้ ผมดึงเกือบตายคาคาต้นหาต้นตาผมเลย ที่ ผมก็ พยายามดึง ดึงขึ้นอย่างว่า ที่โคลนเต็มก็เห็น มาครับเลย มาด้วยกันหัว ทิ่มทิ่มไป เราเราเรา เห็นไหมตอน เบิร์ตเบิ ร์ตเบิร์ตเห็นไหมหัวมันทิ่มหัว ทิ่มลงไปเหรอ ใน ท่อเหรอหัวทิ่มลงไปเลย ทิ่มลงไปใน ใช่ในท่อ ทิ่มอยู่ครับ ใช่

เขาก็จับกลุ่มคุยกันว่ามันเป็นไปได้เหรอ
จะหัวทิ้มลงไปเองเนี่ยนะครับ

ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุ
เมื่อเช้านี้นะก็ไปพบกับหลานของผู้ตาย
คือนางสาวจุธารัฐดินจันทร์อายุ ยี่สิบหก ปีนะครับ
พาทีมข่าวของเราไปดูท่อมรณะตรงนี้

ที่บอกว่าผู้ตายหัวทิ่มจมเลนจมโครนในท่อ
เราก็ไปดูนะเป็นท่อที่ไม่ได้กว้างมาก
อย่างที่ชาวบ้านบอกแหละหกสิบคูณหกสิบเซนติเมตรนะครับ
ซึ่งหลานสาวผู้ตายบอกว่าในฐานะหลาน

เพราะว่าท่อที่ป้าจะตกลงไปจริงมันตื้นมากเลย
ไม่น่าจะถึงทำให้ตายได้นะครับ
ส่วนประเด็นการทะเลาะกันระหว่างป้ากับสามีของป้าเนี่ย

หากทั้งคู่ดื่มเหล้าเมาสุรา
ก็มักจะทะเลาะกันเป็นประจำเหมือนกันนะฮะ เพราะว่า ท่อที่แกตกลงไปมันแค่ตื้นๆมันไม่น่าถึงกับตายเหมือนกับหัวทิ่มลงไปค่ะแล้วขามันชี้ขึ้นฟ้าอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้แต่เวลาเหมือนแบบเมาแกก็จะชอบมีปากเสียงชอบนี่กันทะเลาะกันบ่อย เคยตบตีกันในร้านก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเคยเห็นว่าเราตบตี เคยเห็นแต่ใน รถค่ะข้างนอก

จะมีการนิมนต์พระมาเชิญดวงวิญญาณผู้ตาย
ที่จุดเกิดเหตุหรือว่าท่อมรณะตรงนี้ด้วยนะครับ
ส่วนตัวของสามีผู้ตายคือนายสนั่นนั้นนะครับ

ทำการสอบปากคำแล้วก็ต้องตรวจหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
เนื่องจากตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อ
ในคำให้การของนายสนั่นสามีของผู้ตายนะครับ